คุณผู้ชมคะสุภาษิตที่บอกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเนี่ยมันเกิด
รับคำสั่งมาบอกว่าให้ขึ้นไปเปลี่ยนหม้อไฟหน่อย
หม้อแปลงหม้อแปลงไฟฟ้าเพราะว่าตอนนี้
เราจะเริ่มเห็นว่ามีการเดินสายไฟใต้ดินมากขึ้นแล้ว

สายเก่ามาเป็นสายใหม่ที่ต่อเชื่อมกันมาค่ะ

จังหวะที่กำลังจับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม

ดูดิไม่มีใครช่วยไม่ได้ ข้างในมันเลยไม่มีพร้อมเลยหรือไงวะน่ะ ไม่มีใครช่วยเลยเลย โอ้ตายตาย ตายอย่างเดียว เออแล้วมัน ตาย ปีนก่อนเลย ทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไร ต้อง
อนุญาตเซ็นเซอร์คุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมจะเห็นมันเป็นเหมือน
เปลวไฟขยับขยับอยู่ด้านบนสีเหลืองเห็นไหม

คือตัวเขาที่กำลังดีดดิ้นด้วยความเจ็บปวดนะคะ

ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะถ้าจับตัวเขาก็คือช็อตไปด้วยกัน
ก็ต้องเอาถังดับเพลิงฉีดดับไฟบนตัวเพื่อนนะคะ
คือมันโอ้โหหนักหนาสาหัสแล้วมันโหดร้ายจริงอะค่ะกับภาพภาพนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตคาเสาไฟฟ้าเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มนะคะหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แยกถนนรัชดาพิเศษตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์
ตำรวจสนบางพงพางรีบลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายวิชยุทธ์ยิ้มวิไลอายุเพิ่งจะยี่สิบเก้าปีเอง
เป็นพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นรู้มาว่าผู้ตายกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยได้รับคำสั่งให้มา
เปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าตรงจุดที่เกิดเหตุนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ

คือตรงนั้นเขามีการเดินสายไฟที่ลงใต้ดินใหม่
ก็เลยต้องมีการเชื่อมเสาเพื่อให้สายไฟใต้ดินมาต่อกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็ต่อเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อจะได้ใช้งานได้ตามปกติ
จังหวะที่เขากำลังปฏิบัติงานอยู่นั่นนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่ารั่วมาจากไหนแต่ที่แน่มันรั่วเข้าสู่ตัวเขาแล้วช็อตจนเขาดิ้นอยู่ตรงนั้น
แล้วสักพักไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาเลยนะคะ
เขาบอกว่าสายไฟที่เชื่อมต่อกันขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รั่วจากสายไฟนะ

แต่ส่วนปลายที่ต่อกับหม้อแปลง
ไม่รู้ว่าเขาตัดไฟไม่หมดหรือยังไง
มันยังมีกระแสไฟฟ้าเหลืออยู่ค่ะ

มันช็อตเลยทันทีแล้วนี่คือเสาไฟฟ้าแรงสูง ใช่ครับ
ปริมาณโวลต์ของเสาไฟฟ้าคือมันแรงมากจริง

นายสันติภาพชมพูวงคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าสี่ทุ่ม
เขาเห็นผู้ตายกับพนักงานการไฟฟ้าอีกหลายคน
กำลังปฏิบัติหน้าที่ย้ายหม้อแปลงอยู่
เกือบเกือบห้าทุ่มได้ยินเสียงดังตู้ม

แล้วไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาบนร่างของผู้ตาย

ตอนแรกก็ตั้งสติทำอะไรกันไม่ถูกเลยเหมือนกัน

จนมีคนวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาฉีดนี่แหละค่ะ

เหตุการณ์ประมาณกี่นาทีพี่กว่าจะมีการไฟลุกไฟอะไรครับ
หลังจากเสียงหลังจากเสียงระเบิดแล้ว

ตัวเขาก็เริ่มมีควันควันขึ้นเรื่อยครับ

เพื่อนร่วมงานเขามีการพูดยังไงบ้างครับ?
อยู่ข้างล่างเขาทำไม่ถูกครับเขาลนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับอยู่ข้างล่างอะ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าพอไฟดับแล้วก็ยังไม่สามารถช่วยผู้ตายลงมาจากเสาได้ทันทีนะคะ
เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันยังไหลเวียนอยู่อะค่ะ รอครึ่งชั่วโมงอะ โอ้โห
ถึงจะประสานรถกระเช้าเอามาช่วยผู้ตายลงมาจากเสาไฟฟ้าแบบนี้ได้ค่ะ
นายพานุเดชชนทิสุนทรอาสามูลนิธิปอเต็กตึงบอกว่า
ตอนไปช่วยผู้ตายจริงตอนนั้นเขายังไม่ตายนะเพราะว่าแขนขาเหมือนยังกระดิกได้อยู่
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าไม่สามารถขึ้นไปดึงตัวแล้วก็พาลงมาได้ทันที
เพราะมันยังมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ที่ตัวเขา
กู้ภัยเองก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
แล้วเขาตัดไฟหรือยังแล้วไฟมันรั่วจากตรงไหนคือก็ต้องรอค่ะ
สุดท้ายเขาก็เลยเสียชีวิต คาเสาไฟฟ้าเลย
ถ้าช่วงแรกเลยที่ที่ไปถึงยังรู้สึกว่าจะมีชีวิตอยู่
แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะช่วยเหลือ
มันก็เขาก็ทนไม่ไหวแล้วมันเป็นงานยากครับ
ในการขึ้นไปช่วยเหลือขึ้นมาลงมาครับ
มันเป็นงานยากมากมันต้องใช้หลายอย่าง
เพราะถ้าพี่จะขึ้นไปช่วยเหลือทันทีเนี่ย มันไม่ได้
คงไม่ได้ครับเพราะว่าดูแล้วมันยากครับ
กระแสไฟฟ้ามันก็ยังไม่รู้ว่าตัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้

เดินทางมารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรแล้วค่ะ
พ่อของผู้ตายก็ทำงานอยู่การไฟฟ้านครหลวงนะคะ

ช็อกมากพ่อบอกผมไม่พร้อมให้สัมภาษณ์

ช็อกจริงค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าข้อเท็จจริงเนี่ย
มันรั่วจากตรงไหนและเกิดอะไรยังไงขึ้น
เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นการประมาท
แต่ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้นะคะว่า
จริงแล้วโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้น้อยมาก
แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้
เพราะว่าสุดท้ายแล้วทำงานเกี่ยวกับกระแสไฟค่ะ
มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้อยู่แล้ว

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะมีการพิจารณา

เพราะว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัว

แล้วก็มีลูกสาววัยแปดขวบหนึ่งคนด้วยค่ะ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ก่อนจะนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดกกตานนครปฐมค่ะ